พาไปที่จังหวัดอ่างทองไปดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยนะคะที่นั่นค่ะ
คุณผู้ชมมีสุสานเด็กตายทั้งกลมเนี่ยมาฝังไว้ร่วมร้อยศพเลยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่มักจะไปขอโชคขอลาบพอได้สมใจนึกสมใจปรารถนาแล้ว
ก็ต้องนำของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็กขนมนมเนยไปแก้บนแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องทำเสียงต่ำเสียงต่ำด้วยไหม
มันดูลึกลับใช่ไหม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นที่ตั้งของสุสานป่าช้าฝังเด็กตายทั้งกลมนะคะ
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณข้างศูนย์มูลนิธิกุศลวิเศษชัยชาญ
ตำบลศาลเจ้าโรงทองริมถนนสายวิเศษวิเศษโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ที่นี่เนี่ยเป็นที่ตั้งสุสานป่าช้าฝังเด็กตายทั้งกลม
รวมทั้งนำของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็กขนมนมเนย
บนบานสารกล่าวตามความเชื่อ
นอกจากสุสานเด็กเทวรูปกุมารรูปปั้นสิ่งลี้ลับแล้ว
สังเกตดีดีที่นี่ยังมีต้นตะเคียนที่แกะสลักเป็นรูปหญิงสาว
สวยงามเท่ากับตัวจริงด้วยนะคะ
มีคนพบถูกทิ้งไว้อยู่กลางทุ่งนา
ต่อมาค่ะตำรวจได้นำมาไว้ที่บริเวณสุสานแห่งนี้
ที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาบเป็นประจำ
พอประสบผลสำเร็จสมปรัฐนา
ก็จะนำสิ่งของเนี่ยมาเส้นไหว้จนเต็มสุสานแบบนี้นะคุณ ครับ
แต่ก็มีหลายคนที่ไม่เชื่ออยากลองของไง
อยากลองดีเคยมาท้าท้าทายอะนะคะก็ต้องลองดีเจอดีไปตามตามกันนะคะ
เราไปถามผู้ดูแลสุสานนะคะคุณสนมเป็นสัปเหร่อแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลวิเศษชัยชาญ
ซึ่งเป็นคนดูแลพื้นที่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นป่าช้าเก่าแก่
ปัจจุบันกลายเป็นสุสานที่ฝังศพเด็กที่เสียชีวิตทั้งกลมก่อนที่จะทำพิธีเผา
ต้องนำคนตายมาผ่าท้องเอาลูกออกโดยตนเนี่ยจะเป็นผู้ทำพิธีในการผ่าท้อง
นำเด็กออกมาแล้วนำไปฝังที่สุสานที่มีอยู่ร่วมร้อยศพค่ะ
มีสัญลักษณ์เป็นไม้ปักอยู่แล้วก็มีพวงมาลัยห้อยจำนวนมากแบบนี้นะ
เนี่ยคุณดูนะ ส่วนแม่เด็กที่เสียชีวิตเมื่อผ่าเอาเด็กออกจากท้องแม่แล้วนะคะ
ทางญาติก็จะนำศพแม่ไปประกอบพิธีตามศาสนาที่ผ่านมาชาวบ้านมีความเชื่อ
เขาบอกว่าได้มีการมาบนบานสารกล่าวในเรื่องต่าง
ก็ได้สมใจปรารถนายังมีการขอโชคขอลาบ

ได้ดังหวังก็ต้องกลับมาแก้บนกันนะคะ
ที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์แปลกไหม

พบเห็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยวิ่งอยู่เป็นประจำ
ทำให้คนที่เนี่ยเขากล่าวขานตามความเชื่อเรื่องของสิ่งลี้ลับ
โอ้โหดูรองเท้าเด็กสิฮะ
นี่ค่ะเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กขนมนมเนยเพียบเลย